ล่าสุดนะคะพี่แจ๊กรีนไปเจอมาเปลี่ยนลุคใหม่หน้าม้าจ้า

เพราะว่าที่สาสวยจริงคุณผู้ชม
ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจบละครเข็มซ่อนปลายนะคะ
คราวของดาราสาวขาวหมวยที่สาววริธิสานะคะ
จากช่องเจ็ดก็หายเงียบเขากลีบเมฆไปเลยค่ะ
ประกอบกับเจ้าตัวเขาเป็นคนแบบว่านิ่งอะนะคะ
ไม่ค่อยโพสต์ภาพอัปเดตในโลกโซเชียลค่ะ
จนเกิดเป็นกระแสข่าวลือสะพัดเลยนะคะว่า
ที่สาเนี่ยไม่ต่อสัญญาวิกหมอชิดแล้วนะคะ
เตรียมโบยบินเป็นนางเอกฟรีแลนซ์อีกคนค่ะ
ซึ่งล่าสุดเราก็ไปเจอที่สาในงานบวชพระยูโรเนี่ยค่ะตามภาพหน้าจอเลยค่ะ
แล้วจะบอกนะคะว่าสวยสู้แดดมาก

ไม่รู้ว่าเป็นดาราก็ต้องอุ้ยคนนี้สวยจังเลยค่ะ
จริงนะคะเจ้าตัวชี้แจงนะคะว่า
สาเหตุที่หนูหายไปเนี่ยไม่มีอะไรนะพี่
คือหนูเล่นละครประมาณสองสามเรื่องหนูอยากพักค่ะ
แล้วก็ล่าสุดที่เห็นตัดหน้าม้าใหม่เนี่ยค่ะ
เพราะว่าจะมีละครเรื่องใหม่ค่ะ
ดังนั้นนะคะไอ้เรื่องที่บอกว่าจะลาจอ
จะพักแล้วจะเป็นนางเอกฟรีลงฟรีแลน

คุณแม่ไม่ได้มาด้วยแล้วให้เพื่อนมาดูแลแทนค่ะ
แต่ที่สาก็บอกพี่หนูไม่อยากมีใครนะคะ

สาวสวยหมวยขาวคนนี้กันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ถ่ายในรอยทรายค่ะทางช่องเจ็ด

ยังไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าได้ดูปีนี้แน่นอนค่ะ
ทรงเดียวกันแล้วนะ เล่นแทนกันได้
สวยสู้ที่สามไม่ได้
คือที่ผ่านมาก็ผมยาวตรงตลอด
ก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนบ้าง
แล้วก็ถือโอกาสได้เปลี่ยนทรงผมก็ดี
ฐิสาก็บอกว่าทรงเดียวกันแล้วนะ
พี่แจ๊คไม่เปลี่ยนบ้างเหรอ?

ถ้ามีเวลาว่างจะไปให้หมอเสริมให้นิดนึง

อยู่นะ เราไปดู คือสมัยก่อนเนี่ยยังเป็น เป๋ๆอยู่เลย พอมันได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ตั๊กมยุราแก้วธีรดี ใช่ ตื่นตะลึงมาก ต้องปาด เป๋
หลังจากนั้นเราก็สวมร่างสวมมงเป็นแจ็คกะลีนหน้าม้าไปเลยค่ะ เออ ก็สวยดีแล้วแต่สไตล์ไข่สไตล์มันนะคุณผู้ชมนะ